คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เมื่อคืนนี้เขายังมีงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันอยู่เมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย
มีคอนเสิร์ตมีดาราดังไปนะคะมีวัยรุ่นเขาก็ไปงานคอนเสิร์ต
เสิร์ตจบปุ๊บตีกันสองฝ่ายแล้วมีคนเสียชีวิตเลยนะคะ
คนที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็เป็นคนที่เข้าไปห้ามด้วย
ถูกแทงเสียชีวิตเลยอะค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกเมื่อคืนน่ะนะคะ
ในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สะพานสารสินอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงในงานนี้นะคะ
ก็ไปตรวจสอบตอนแรกบาดเจ็บแต่สุดท้ายคนที่ถูกแทงก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวมีบาดเจ็บอีกหลายรายก็ไปส่งที่โรงพยาบาลถลาง
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวนพมาศเงินยางแดงหรือน้องใบตองอายุแค่ยี่สิบค่ะ
เป็นชาวจังหวัดประจวบคิริขันเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์ภูเก็ต
มนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมนะคะ
ถูกแทงเข้าจุดสำคัญเลยค่ะใต้ราวนมซ้ายข้อมือซ้ายน่องด้านซ้ายจุดละหนึ่งแผล
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสี่รายนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยเจ็บหนักเลยอาการสาหัสค่ะ
คือนายธนพลจันทรจิตอายุยี่สิบสามเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งอยู่ปวชปีสามอะค่ะ
ถูกขวดเบียร์ตีหัวเย็บไปสามเข็มถูกมีดฟันที่หน้าอกเป็นแผลลึกเลยนะคะ
ถูกแทงใต้ลิ้นปี่ไปอีกหนึ่งแผลเลือดตกในอาการสาหัสต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ
ส่วนคนเจ็บที่เหลือคุณหมอพยาบาลทำแผลแล้วก็ให้กลับบ้านได้
เหตุการณ์นี้เนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง
นี่ตอนที่ ญาติเพื่อนมาดูศพนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
นางสาวรัตนวันขุนทองหรือแก้มอายุยี่สิบสามปีเขาเป็นธอมนะคะ
เป็นแฟนกับผู้ตายค่ะ เขาบอกว่ากลุ่มเขาอะ เนี่ยฮะคนนี้ฮะ
ไปเที่ยวในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีคอนเสิร์ตเมื่อคืนเป็นคืนสุดท้าย
เสิร์ตจบมีเพื่อนในกลุ่มคนนึงชื่อว่านายสิทธิชัยคงแย้มอายุสิบแปด
เดินไปปัสสาวะที่ต่อหม้อสะพาน แล้วก็เดินกลับมาจะถึงโต๊ะอยู่แล้ว
อยู่ดีมีผู้ชายวัยรุ่นสามคน เดินเข้ามารุมทำร้าย
เอาขวดเบียร์ตีหัวค่ะ นายธนพล เขาเห็น
เขาก็เลยเข้าไปถามว่าทำร้ายเพื่อนเขาทำไม แต่ยัง ไม่ทันพูดจาอะไรกันเลยออกไปเยี่ยมไปเยี่ยวเพื่อน
ก็ถูกขวดเบียร์ตีหัวเหมือนกันแต่นายธนพลคนที่เข้าไปถามเนี่ยค่ะ
อกจากถูกขวดเบียร์ตีหัวแล้วก็ถูกมีดฟันอย่างที่บอกว่าเขาบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะ
แต่ว่านายธนพลก่อนที่จะเจ็บหนักเนี่ยนะเขาไปคว้ามีดเอาไว้ได้
ไล่ฟันกลุ่มคนที่ก่อเหตุกลุ่มคนที่ก่อเหตุก็ถอยหลังไปหนีไป
กลุ่มคนที่ก่อเหตุล้มลงแต่ลุกขึ้นมาใหม่พร้อมมีดอะค่ะจ้วงแทง
แต่ทีนี้ไปแทงโดนนางสาวนพมาศหรือว่าน้องใบตอง
ซึ่งน้องใบตองกำลังเดินเข้าไปห้าม ครับ เดินเข้าไปขวาง
ไม่ให้มีการทำร้ายร่างกายกันหนักขึ้นโดยเฉพาะสาวธอมที่เป็นแฟนเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย
น้องใบตองก็เลยไปขวางเอาไว้ไง ก็เลยโดนมีดแทงที่ใต้ราวนมซ้าย
น้องใบตองโดนแทงแล้วโอ้โหซุดลงไปกองกับพื้นเลยนะคะ
เลือดไหลท่วมเลยค่ะวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็หนีไป
ถูกเขาลุมกันสามคนมาลุมครับสามคน ไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อนครับ คนร้ายมีสามคน แล้วก็
เสร็จทีนี้ก็เข้าไปถามว่า ก็พอเข้าไปถามเสร็จเขาก็ตีหัวกลับมามาตีหัวมา เขาเขาตีหัว
แต่ทีนี้ก็เขาก็วิ่งวิ่งไปเอามีดที่ร้านค้า ริม ที่ริมสะพาน ครับแทงแทงแทง แล้วก็แทงเพื่อนน้อง
ก็เป็นช่วงจังหวะชุลมุนด้วยน้องใบตองไปขวางพยายามจะห้ามไม่ให้ทะเลาะกัน
ไม่ให้ตีกันเลยโดนแทงตายอะค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็แจ้งไปยังครอบครัวของน้องใบตองนะคะ
คุณแม่มาจากประจวบคิริขันมารับศพ
ทุกคนโอ้โห คงไม่ต้องบรรยายว่าจะเสียใจขนาดไหน
ซึ่งแม่ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา
คุยไปน้ำตาไหลไปอะค่ะแม่บอกว่ามีลูกสองคนนะคะ
น้องใบตองที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกคนโตเป็นเด็กเรียนเก่งร่าเริง

ก่อนเกิดเหตุช่วงปีใหม่น้องใบตองก็กลับบ้านพาแม่ไปกินข้าว
ตักข้าวให้พ่อให้แม่แล้วก็บอกว่านี่หนูตักอาหารให้พ่อแม่นะ
ปกติน้องใบตองจะไม่ทำอะไรหวานแบบนี้แม่บอก
เหมือนกับเป็นลางยังไงก็ไม่รู้นะคะ
บอกพอรู้ข่าวตกใจมากเสียใจมากค่ะ
อยากให้ตำรวจจับตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะไม่อยากจะให้วัยรุ่นที่ก่อเหตุนี้
ไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้กับคนอื่นอีกค่ะ
อยากจะให้คนที่ว่าเขาทำเขาคิดเขาไต่ตองให้ดี
ว่าสิ่งที่ว่าเขาทำไป มันมันส่งผลกระทบต่อคนอื่นมากมายขนาดไหน
ว่ามันสูญเสียมากมายขนาดไหนถ้าเป็นพ่อแม่พี่น้องเขาล่ะ เขา
เขารู้สึกยังไง อย่าให้เขาคิดเขาทำไมเขาถึง
คือว่าคนเดี๋ยวนี้ทำไมมันโหดร้าย
ใจมันมันไม่ใช่คนแล้วเหมือนมันเหมือนกับสัตว์อะ มันโหดร้ายมันป่าเถื่อนอะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตาม ใช่ค่ะอยากให้ดำเนินการถึงที่สุดค่ะ
เพราะว่าแม่เองแม่ก็ไม่ยอมลูกตายทั้งคนนะคะ
ต่อให้มีตังค์เป็นล้านหลายล้าน มันไม่สามารถที่ว่าจะชดเชยอะไรได้หรอก เป็นคนนิสัยดีค่ะร่าเริงอยู่กับ
อนสนุกตลอดเวลาค่ะ ไม่มีเรื่องเครียดเลยค่ะ มากมายขนาดไหน อ่าอันนี้คือคุณแม่นะ

แล้วขออภัยเสียงแทรกมาเมื่อสักครู่นี้คือเสียงเพื่อนสนิทของน้องใบตอง

เขาก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวทั้งน้ำตาเลยนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
เป็นคนนิสัยดีค่ะร่าเริงอยู่กับเพื่อนสนุกตลอดเวลาค่ะ

คือเต็มที่ตลอดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามคือ
นางจะเป็นคนที่แบบว่า เต็มที่ตลอด

ภาชัยมัธยันรองผู้กำกับ บอกว่าก็ระดมชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสคนก่อเหตุนะคะ
รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วทั้งสามคนเตรียมออกหมายจับ
นะคะแล้วก็ทางตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลมาว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย
ค่ะ กับแฟนของน้องใบตองที่เป็นธอมอะค่ะ
รู้จักกัน บ้านอยู่หลังสพท่าชัดชัยนี่เอง
ห่างกันแค่คนละซอย ก็เลยคาดนะคะคาดว่ากลุ่มคนร้ายอาจจะแซว ครับ
น้องใบตองซึ่งก็เป็นแฟนของสาวธอมอะ แล้วสาวธอมเขาก็ไม่พอใจ
ก็เลยทะเลาะกันแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าใช่สาเหตุนี้จริงหรือเปล่า
เป็นฝั่งของคนก่อเหตุเขามอบตัวเขามามอบตัวกับตำรวจนะคะ
เป็นชาวอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาเขาบอกว่าผมขอมอบตัว

เขาอ้างว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ค่ะ

แล้วก็นำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

แต่ว่าในเหตุการณ์มีคนก่อเหตุอย่างน้อย
คือสามคนนะคะมามอบตัวหนึ่ง

เพื่อนอีกสองคนที่เหลือก็มามอบตัวเถอะค่ะ
มาให้ข้อมูลด้วยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย